เหตุโศกนาฏกรรมกราดยิงที่ห้างสรรพสินค้าที่นครราชสีมาเนี่ย
ย้ำตรงนี้ก่อนนะว่ามันต้องถอดบทเรียนกันเป็นส่วน
ต้องแยกแยะแต่ละเรื่องในการที่จะดูนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของคนร้ายหรือจะเป็นมูลเหตุจูงใจของคนร้าย
ต้องไล่ดูแล้วก็ต้องแยกแยะด้วยทีนี้ถ้าพูดถึงชนวนเหตุ
ปมเหตุแรกเริ่มที่มันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้าย
ที่ทำให้เขาตัดสินใจฆ่าคนสองคนแรก
ก่อนที่มันจะบานปลายไปมากไปกว่านั้นจนถึงยี่สิบเก้าศพเนี่ยนะคะ
คือตอนแรกที่เราได้ข้อมูลมาก็คือว่า
มันมีปัญหากันระหว่างตัวคนร้ายกับผู้บังคับบัญชา
แล้วก็แม่ยายของผู้บังคับบัญชา
ที่เขามีหน้าที่ในการดูโครงการเรื่องจัดสรรบ้านและที่ดินให้กับทหาร

บ่ายสองวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ความจริงตั้งใจยิงให้ตายทั้งสาม

ก่อนจะไปก่อเหตุต่อเนื่องอะนะ

มันต้องมาคุยกันเพื่อให้รู้มูลเหตุแห่งคดีในจุดเริ่มต้น
เพราะผู้บัญชาการทหารบกวันนี้ที่แถลงข่าวก็บอกว่า

ใช่เพราะว่ามันอาจจะกลายเป็นมูลเหตุที่
นำไปสู่เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอื่นตามมาก็เป็นไปได้

เกี่ยวกับกรณีการมีโครงการจัดสรรที่ดิน
ซื้อบ้านซื้อที่ดินกู้เงินมามีเงินทอน
แล้วผู้บังคับบัญชาเอาเงินเขาไปอะไรประมาณอย่างนี้
ก็คืออย่างที่ถ้าเอาตามที่คนร้ายโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊

ทางคนใกล้ชิด
ทางฝั่งของแม่ยายของผู้บังคับบัญชา
สามีของนางอนงแม่ยายของพันเอก
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของคนร้าย
ตัวของในหน้าที่ชื่อพิทยาถูกยิงเจ็บสาหัส

จะมีคนที่รู้เรื่องอีกคนนึง

นั่นก็คือภรรยาของผู้บังคับบัญชา
ของอ่าคนร้ายที่วันนั้นไม่ได้อยู่ในบ้านที่เกิดเหตุใช่ค่ะ
ซึ่งก็มีรายงานว่าคนร้ายเองก็พยายามจะตามหาอยู่ อ่า
ได้ข่าวว่าไปอยู่แถวห้างก็เลยพยายามขับรถไปหาที่ห้าง

แต่ข้อมูลวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
มันก็ออกมา ยังไม่ตรงกันมากนักว่าตกลงแล้ว
เรื่องโครงการซื้อบ้านซื้อที่ดินค่าในหน้าอะไรตรงนี้เนี่ย
มันเท่าไหร่อะไรยังไงกันแน่
แล้วปมเหตุมันอยู่ตรงไหนที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่นัดมาเจอกันบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วถึงขั้นยิงกัน
เพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง ทีนี้ลองมาฟังฝั่งเพื่อนของคนร้ายดูบ้างดีไหมคะ

นี่คือนางอนงแม่ยายนะฮะของผู้บังคับบัญชาของคนร้าย

แต่เรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าที่เราให้ดูมูลเหตุแห่งคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย
มันจะเกี่ยวข้องสืบต่อเนื่องไปถึง
การตรวจสอบภายในกองทัพบกเขา
ว่าไอ้โครงการพวกนี้มันมีผลประโยชน์เข้ามาโดยไม่ควรโดยไม่ชอบในกองทัพไหม
ไม่ได้หมายความว่าเรากำลังบอกว่า
คนร้ายเนี่ยถูกบีบคันกดดันจนต้องไปก่อเหตุไล่กราดยิงผู้คน
อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้แยกเลยนะฮะ
ไม่ได้อธิบายเพื่อที่จะให้เห็นความชอบทำว่าคนร้ายทำแบบนั้นได้

อันนี้ ให้รู้มูลเหตุแห่งปัญหาในบ้านหลังนี้ แต่เรามาดูปัญหา อะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ข้อมูลมาจากอีกหนึ่งคนนะคะ
คนนี้เนี่ยเป็นนายทหารเหมือนกันแล้วก็เป็นเพื่อนกับคนร้ายด้วย
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนายสิบเลยค่ะครับ
ทหารคนนี้นะคะเขาบอกว่ารู้จักกับคนร้ายมาตั้งแต่เรียน
เป็นคนค่อนข้างเก็บตัวนิสัยดีแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน
เรื่องที่เกิดขึ้นมูลเหตุก็คือเพื่อนของเขา
เพื่อนของเขาที่เป็นคนร้ายเนี่ยถูกนางอนงโกงเงิน
ที่จะต้องได้คืนจากการซื้อบ้านสี่แสนบาท
ตัวเลขไม่ตรงกับข้อมูลตอนแรกที่ออกมาที่บอกว่าแค่ห้าหมื่นใช่ไหม
ที่บอกว่าคืนไปหมดแล้วเหลือส่วนต่างแค่ห้าหมื่น
คือก่อนหน้านี้ทางฝั่งของคนใกล้ชิดนางอนงเนี่ย
บอกว่าไอ้สี่แสนเนี่ยใช่แต่คืนไปจนเหลือแค่ห้าหมื่น ค่ะ
แต่ห้าหมื่นมันอยู่ที่ในหน้าที่ชื่อพิทยาที่ถูกยิงสาหัส

แล้วจากการที่เขาได้คุยกับคนร้ายอะ
ก็รู้มาว่านางอนงแม่ยายเนี่ยนะ

ประกาศขายบ้านในราคาพิเศษให้กับทหารที่สนใจ
โดยใช้สวัสดิการทหาร
หมายก็คือจะเอาทหารจบใหม่ที่ยังไม่มีภาระต้องผ่อนอะไร

เพื่อให้อันนี้เหมือนเป็นภาระก้อนแรก
ลูกเขยเป็นนายทหาร ซึ่งมีลูกน้องเป็นทหาร
ตัวนางอนงที่เป็นแม่ยายก็เลยทำโครงการหาบ้านมาขาย
ให้กับทหารที่จะไปกู้สวัสดิการมา
ทีนี้พอมีทหารจบใหม่หรือพลทหาร
หรือว่าทหารที่สนใจโครงการนี้

จะไปกู้เงินกับโครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์ทหารบก

ไปกู้มาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
ซึ่งนางอนงเนี่ยจะเป็นคนเดินเรื่องเอกสารให้ทั้งหมด

เขากู้หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท

จากนั้นนางอนงในฐานะเจ้าของโครงการ
ก็จะเอาโฉนดที่ดินที่มีอยู่ในมือเนี่ย
ส่งให้กับโครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์

ไอ้ที่ที่คนร้ายจะซื้อเนี่ย
ราคาประเมินมันอยู่ที่เจ็ดแสนห้าหมื่นบาท ครับ
หักลบจากเงินกู้ที่กู้มาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทใช่ไหมคะ ครับ
มันจะต้องเหลือเงินทอนสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท

คือตรงนี้มันทำขึ้นมาเหมือนกับว่า
มีการพยายามที่จะเป็นในหน้าจัดหาบ้านหรือที่ดินให้
แล้วคุณเป็นทหารคุณก็ไปกู้เงินสวัสดิการมา
แต่ราคาของโฉนดที่จะขายให้เนี่ย
ราคามันไม่เต็มเงินกู้หรอก
ก็เหมือนกับจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าราคาไม่เต็มหรอก

อย่างนี้ประเมินมาแล้วเจ็ดแสนห้าก็เอาเงินให้เขาไปเจ็ดแสนห้าใช่ค่ะ
เงินสดที่เหลือคุณก็จะได้เอาไว้ใช้
เพราะว่าเราเราไปรับมาจากที่เบิกก่อน
เต็มล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
แต่ว่าเราเอาไว้แค่เจ็ดแสนห้าเพราะว่าราคามันเท่านี้

ซึ่งไอ้เงินสดที่ทอนมาเนื่องจากคนทำเอกสารอะไรทั้งหมดเนี่ย
แล้วคนที่เอาโฉนดไปให้ประเมินเนี่ยก็คือนางอนงใช่ไหมคะ
เงินทอนเกือบสี่แสนเนี่ยก็คืนกลับมาที่นางอนงในฐานะเจ้าของโครงการ

ถูกต้องซึ่งก็เป็นข้อตกลงกันระหว่างนางอนงกับคนร้าย ครับ
ทีนี้ไอ้เงินสี่แสนบาทเกือบสี่แสนบาทก้อนนี้
อนงพอได้คืนมาจากทางโครงการที่กู้เงินแล้วเนี่ย
ก็ต้องคืนให้กับคนร้ายถูกไหมคะอ่าใช่
แต่จังหวะที่ไปทวงนางอนงกลับบอกว่า
คืนไปแล้วคืนผ่านในหน้าที่ชื่อพิทยา
ไหนหน้าจัดหาบ้านจัดหาที่ดินเนี่ยที่เขาทำงานด้วยกันนี่แหละ
คืนไปให้กับพิทยาแล้วอืม
พอทีนี้ไปหาอนงนางอนงบอกว่าอยู่ที่พิทยา
ไปหาพิทยาพิทยาบอกไม่อยู่อยู่ที่อนง
โบ้ยกันไปโบ้ยกันมาโบ้ยกันเป็นเดือนค่ะ
สุดท้ายก็เลยวันเกิดเหตุ
มีการเรียกมานั่งโต๊ะเคลียร์กันที่บ้านนางอนง
ก็มีนางอนงมีพันเอกอนันตรโรธลูกเขยของนางอนง
ก็เป็นพยานในการจัดทำโครงการในการเซ็นสัญญาเรื่องนี้ด้วย

ถูกต้องแล้วก็มีนายพิทยาที่เป็นนายหน้า
แล้ว ถ้าเอาตามคำให้การก็คือฟังเส้นสุดท้ายคือคำพูดของนายพิทยาที่บอกว่า

แล้วมันก็เกิดเป็นเหตุสลดขึ้นจุดแรก
มาเจรจากันแล้ว การเจรจามันคุยกันไม่รู้เรื่อง

ซึ่งพยานคนนี้นะที่เขาเป็นทหารแล้วเป็นเพื่อนกับคนร้ายเนี่ย
ให้ข้อมูลนะครับบอกว่า ไม่ใช่แค่ เพื่อนของเขาคนเดียวที่ถูกนางอนงโกงเงิน
ยังมีทหารชั้นผู้น้อยอีกหลายคนที่ถูกโกงเงินในโครงการนี้
แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะทุกคนล้วนเป็นทหารชั้นผู้น้อย
ร้องเรียนอะไรไปเรื่องก็ไม่คืบหน้าเพื่อนของเขาซื้อบ้าน
เพราะต้องการให้แม่มาอยู่บ้านจริงต้องการบ้านจริง
ต้องไปกู้เงินมาจนเป็นหนี้ประมาณหนึ่งล้านห้า
แต่ไม่ได้บ้านเงินที่จะต้องได้คืนก็ไม่ได้
คือไม่ได้ทั้งเงินทอนไม่ได้ทั้งบ้าน
ทวงถามนางอนงอ้างว่าให้เงินกับนายหน้าชื่อพิทยาไปแล้ว
แล้วยังต้องถูกลูกเขยของนางอนงซึ่งก็คือผู้บังคับบัญชาของเพื่อนเขา
สั่งลงโทษจองเวรกักขังหักเบี้ยเลี้ยง
เพราะไม่พอใจที่ไปตื้อไปทวงถามจะเอาเงินจากแม่ยายของเขา
ทำให้เพื่อนเขาเครียดไม่มีทางออกแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
การการกิน มันกินกันไม่ได้ทอดครับคนเซ็นหนังสือนี่มีแต่ระดับนี้ตรงนั้น
ว่าน้องจักรเนี่ยก็คือไม่ได้ทั้งบ้านแล้วก็ไม่ได้ทั้งเงินใช่ไหมครับผม
ใช่ครับมันคือเพื่อนผมมัน ที่สำคัญพอ พอไม่ได้เงินเสร็จปั๊บเนี่ย ก็
ก็โดนลักษณะเหมือนกันแกล้ง ครับ คือแบบเออโดนคุณคิดดูนะ
อกทหารนะโดนขังว่ามันจะเป็นยังไง
จิตใจครับสภาพจิตใจเพราะว่า
มันมันก็ไปแล้ว แล้ว

มันไม่มีเบี้ยเลี้ยง อืมก็คือมันต้อง

คือแต่ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย
ยิงกันตายไม่ได้ มันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูก
แต่ถามว่าเรื่องนี้มันต้องสะท้อนกลับไปที่กองทัพแล้วล่ะค่ะว่า
แล้วมันจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงได้บ้างเพราะถ้าบอกว่าเอาเข้ากระบวนการสิ
ถ้าตามคำพูดของเพื่อนก็คือเขาทำแล้วแต่มันไม่ได้
กลับไปเจอผู้บังคับบัญชาที่เป็นลูกเขยของคนที่เขามีปัญหาด้วย
สั่งขังอีกอะไรอย่างเนี้ยใช่ค่ะแต่มุมเนี้ยคือ
ฝั่งของอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาตายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาไม่สามารถชี้แจงอะไรได้นะอันนี้เป็นมุมของฝั่งของ
คนร้ายที่ก็ตายไปแล้วเหมือนกัน แต่เพื่อนเขาบอกว่า ใช่ค่ะ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วไม่ใช่เพื่อนผมคนเดียวด้วย
มีอีกหลายคนก็โดนแบบนี้ด้วย นะ ทีนี้คำถามก็คือว่า ค่ะ
เอาแล้วที่ว่าคนร้ายเนี่ยกดดันเพราะว่าจะไปทวงเงิน
ต้องเอาเงินคืนให้ได้เนี่ยแล้วจริงจริงแล้ว
ตัวคนร้ายมีรายได้อะไรยังไงอืมเราตรวจสอบนะฮะอ่า
เงินจากการรับราชการของคนร้ายนะ ต้องผ่อนค่าบ้านต่อเดือนเนี่ย
แปดพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาท เงินเดือนเนี่ยเป็นจ่าสิบเอก
ก็น่าจะอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นแปดพัน บาท มีเบี้ยเลี้ยง ค่ะ
เวลาต้องไปปฏิบัติราชการนอกค่ายวันละสองร้อยสี่สิบบาท
ถ้าไปรับจ้างเข้าเวรแทนเพื่อนก็ได้แปดร้อยถึงหนึ่งพันบาท
แล้วแต่จะตกลงกัน นะอ่าแล้วคนร้ายนี่นะ ค่ะ
นอกจากค่าบ้านที่ต้องผ่อน แปดพันสามร้อย ไปกู้มาแล้วนี่ ค่ะ
แต่ยังไม่ได้บ้าน อ่าค่าเงินทอนก็ไม่ได้เนี่ย ยังไม่ได้บ้าน
ขี่รถบิ๊กไบท์อีกก็ไม่รู้ว่าต้องผ่อนบิ๊กไบท์ด้วยหรือเปล่า ค่ะ
เนี่ยแล้วคนอื่นเขามีอีกหลายคนเห็นไหมเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
มันมีรายชื่อหลุดหลุดมา คนที่ห้าเนี่ยคือจ่าสิบเอกจักรพันธ์
คนร้าย เห็นไหมเขาจะมีเลยว่าแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ย
ต้องจ่ายให้กับนางอนงเท่าไหร่อะไรยังไงค่าผ่อนอะไรเท่าไหร่ยังไง
แต่ มันไม่ได้บ้านค่ะมันเลยมีปัญหาอืม
ไม่รู้ว่าเนี่ยขี่บิ๊กไบท์อีกต้องไปผ่อนบิ๊กไบท์อะไรด้วยหรือเปล่า
ค่ะ และบ้านที่ซื้อเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ
อยู่กลางไร่มันสำปะหลังห่างไกลชุมชนเนื้อที่เนี่ยห้าสิบตารางวา
เป็นบ้านหัวมุมโครงการกำลังตกแต่งใกล้เสร็จ ใกล้จะเข้าอยู่ได้แล้วนะ
แล้วก็ยังมีพวกเนี่ยฮะรองท้องรองเท้าอะไรก็ไปวางไว้แล้วนะ
รองเท้าคอมแบต อ่า แต่ก็ไม่ทันได้ใช้ ใช่ไหม ค่ะ
สภาพเก่าเปื้อนโครนอยู่หน้าประตูบ้าน ในบ้านยังไม่มีอะไรครับ
เนี่ยบ้านหลังเนี้ยที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ใช่ที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านหลังที่เขาอ่าซื้อเอาไว้อืม
แล้วต้องมีเงินทอนแล้วไม่ได้ ค่ะ แต่ความจริงแล้ว
เรื่องนี้มันก็โอ้โหลึกลับซับซ้อน
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับกลวิธีต่างในการที่จะกู้กัน
เอาบ้านมาขายแล้วก็ได้เงินทงเงินทอนกันอะไรพวกนี้
คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นระบบ หรือว่ามันเป็นโครงการ
หรือมันเป็นวิธีการยังไงเป็นการตกลงกันเอง
มันมีเป็นระบบขั้นตอนวิธีที่เขาเขียนเอาไว้ชัดเจน
โครงการภายในหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้
แต่ว่านี่คือปัญหาที่กองทัพต้องถอดบทเรียน
แล้วเอาไปแก้ไขเพื่อให้ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
เพื่อที่มันอาจจะไม่เป็นชนวนเหตุให้เหตุการณ์เหล่านี้
มันเกิดขึ้นอีกแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่า
สิ่งเหล่านี้ปมเหตุต่างเนี่ยมันไม่ใช่เหตุผลชอบธรรมที่
จ่าสิบเอกจักรพันธ์จะสามารถก่อเหตุอย่างที่เขาทำ
ในวันที่แปดกุมภาพันธ์ข้ามไปจนถึงเช้าวันที่เก้ากุมภาพันธ์ได้
ก็ท่านผู้บัญชาการฐานบกวันนี้ก็แถลงฮะ
บอกว่าจะจัดการเรื่องการหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
ผู้บังคับบัญชาเอารัฐเอาเปรียบลูกน้องในเรื่องลักษณะแบบนี้ให้ได้

ท่านบอกท่านไม่เคย มีสังคมออนไลน์เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรส่วนตัวอะไรไม่อยากอ่านอะไรพวกนี้ไม่อยากเห็นเนี่ย
เพราะว่าบางทีมันก็มีเรื่องที่มันไม่ควรจะอ่านเนี่ยไม่อยากจะอ่านเนี่ย
แต่ณวันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องให้ทีมของท่านเนี่ยเปิดขึ้นมา
เพื่อจะได้ให้ทหารที่ประสบปัญหาเจอกันแกล้งลักษณะแบบนี้
ส่งข้อความส่งข้อมูลมาให้
โดยไม่ต้องผ่านทางช่องทางตามลำดับชั้นของกองทัพ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไม่ถึงหรือทหารก็ไม่กล้าเปิดเผย
ใช่ค่ะก็ให้สายตรงกันมาเลย
จริงมีทหารบางส่วนก็มีการติดต่อไปที่เพจหลายเพจ
เป็นเพจดังที่ได้ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ต่างนานา
บ้างแล้วเหมือนกันนะคะว่ามีข้อมูลอยากจะเปิดเผย
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงก็แล้วกัน
เดี๋ยวก็คงมีข้อมูลออกมาเรื่อยนะฮะ
ว่าตกลงแล้วโครงการนี้มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงกันแน่

จะเห็นว่ารอบบ้านที่คนร้ายซื้อไว้เนี่ย
เห็นอิดบล็อกนี่ไหมคุณอรัชพร

คือลักษณะเหมือนกับเอาไว้ซ้อมยิงปืนหรือเปล่าใช่ไหม
มีรูกระสุนคือเอาวางไว้เป็นเป้าในการซ้อมยิงอย่างนี้หรอคะ
ก็ไม่รู้เขายังไงอืมเพราะบ้านนี้ก็อยู่โอ้โหห่างไกลอะ
ห้าสิบตารางวาแต่ห่างไกลหน่อย อ่า นะฮะ อ่า ไป